จะบอกว่าคู่รักในวงการบันเทิงเนี่ย
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมีอิทธิพลมากเลย

และคู่ที่ทำเอาขาเผือกตาลุกวาวก็คือ

คุณกัณพัฒน์กับนางเอกสาวสวยมารีเบอร์เนอร์ค่ะ
จู่ไม่รู้นะคะไปราคาใครไม่รู้ไประแคะระคายว่าฝ่ายหญิงอะ
เอ๊ะหรือจะรักมีปัญหาหรือเปล่าหลายคนสงสัยแบบนั้น
แต่ไม่ทันให้เมาส์นะคะให้เดากันข้ามวัน
ยืนยันด้วยตัวเองแล้วว่าแค่มือลั่นนะจ๊ะไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งสิ้น
โอเคนะคะขาเผือกเนาะตอนนี้ก็เคลียร์กันชัดนะคะรักหวานเวอร์เหมือนเดิมจ้า
แค่มือลั่นนะดิฉันก็เป็นบางที ลั่นไปอันฟอร์เขา
เอาเหรอ จริงป่ะ สไตล์เดียวกันเลย
แต่ต่างกับตรงนิดนึง ไม่ได้คบดารา ยังไงอะ อืมก็คนธรรมดาเนาะ